คุณผู้ชมไปดูศึกสองป้าที่บุรีรำป้าหนึ่งเมาเหล้าชอบพูดเรื่องลามกอนาจารย์
ป้าหนึ่งไม่ชอบเตะไปสองป้าป้าที่โดนเตะกลับไปเอามีดที่บ้าน
มาแทงอีกป้าหนึ่งไส้ทะลักออกมาสุดท้ายโดนจับไปถามป้า
ป้าแทงเขาทำไมไปฟังครับ

ครับป้า คือเขาทำร้ายป้าก่อนหรือว่าไง อืม จ้ะ
เขาบ่ทำฉันบ่กล้าดอก คันบ่เฮ็ดก่อนฉันก็บ่เฮ็ด คือแค้น
คุณป้าล้ำร้องไห้เลยถ้าไม่ทำฉันฉันไม่กล้าทำหรอก
ก็มาทำฉันก่อนฉันก็เลยต้องทำแบบนี้
ป้าล้ำป้าล้ำมณีจันทร์อายุหกสิบสองปีเนี่ยเดินร้องไห้เลย
ก็แน่นอนนะครับพาไปขึ้นโรงพักหนองสองห้องที่จังหวัดบุรีรำ
นะเพราะว่าไปแทงคุณป้าสำลีนะฮะป้าสำลีอายุห้าสิบแปดปี
และเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ป้าสำลีไส้ทะลักเลย
โดนป้าล้ำแทงเข้าไปนะป้าล้ำสารภาพแต่โดยดีว่า
ใช่ป้าเป็นคนแทงป้าสำลีเองเพราะแค้นที่ถูกป้าสำลีเตะ
ก็เลยกลับไปบ้านเอามีดมาแทงระบายแค้นพอแทงเสร็จหลบไปอยู่ในป่า
หลังวัดตำรวจตามไปหาไปหาพระก่อน
พระอ่อนจันทร์แต่พระอ่อนจันทร์เป็นอดีตสามีของป้าล้ำก็ช่วยเกลี้ยกล่อมสุดท้าย
ล้ำยอมมอบตัวนะครับทีนี้เนี่ยมีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ชื่อป้าสังวานเดี๋ยวจะมีคุณป้าเสื้อสีม่วงเป็นคนเห็นเหตุการณ์
อันนี้ป้าสังวานบอกว่าจริงแล้วสองคนเนี่ยนะ
ล้ำป้าสำลีนะไม่ค่อยชอบกันอยู่แล้วชอบทะเลาะเป็นประจำ
วันเกิดเหตุป้าล้ำแกเมา และปกติเวลาป้าล้ำแกเมา
ชอบพูดเรื่องลามกป้าสำลีแกก็ไม่ชอบเตือนแล้วก็ไม่หยุดสักที
ป้าสำลีก็เลยเตะไปสองทีเป็นการสั่งสอนครับจากนั้นป้าล้ำเดินกลับไปที่บ้าน
น้ำเปลี่ยนชุดมาใหม่แล้วกลับมาหาป้าสำลีคราวนี้แอบเอามีดมาด้วย
ทุกคนก็ตกใจไม่คิดว่าจะทำอะไรแบบนี้
ไม่คิดว่าป้าล้ำจะมาบุกจะมาแทงอะไรกันแบบนี้

สุดท้ายป้าล้ำโดนจับโดนแจ้ง
ดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย

เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจากความเมาเป็นเหตุนะครับ